จับตามองหลังจากที่เธอไปออกรายการเดินหน้า
ประเทศไทยนะคะหลายคนจับตามองเรื่องของเธอเนี่ย
ซึ่งนักแสดงสาวเขาก็ออกมาชี้แจงนะคะว่า
ที่ไปถ่ายเนี่ยเพราะแค่อยากจะเป็นส่วนหนึ่ง

และไม่ซีเรียสที่จะถูกเอี่ยวทางการเมือง
คือไม่ได้คิดถึงแบบเรื่องการเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแบบ
ส่วนตัวอยากจะทำอะไรเพื่อแบบประเทศบ้าง
ก็ไม่หรอกแล้วแต่คนจะมองมากกว่า
จะทำอะไรอย่างนี้มันก็คิดแล้วว่าควรจะทำหรือไม่ควรทำ

พยายามจะแบบกดดันคนออกแบบว่า

ทำบ้านใหม่ให้กับคุณพ่อคุณแม่น้องสาว

เพราะว่าต้องเก็บเงินเอาไปสร้างบ้านให้คุณพ่อคุณ

คนกระตันยูเป็นธรรมดาตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้